คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่มีการแชร์คลิปอยู่ในโลกโซเชียลนะคะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าไปทางสุพรรณบุรีนะคะเป็นรถกระบะไปเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์คือถนนมีสามเลนรถจักรยานยนต์อยู่เลนขวาสุด มีรถตู้อยู่เลนกลางแล้ว ก็กระบะเนี่ยอยู่เลนซ้ายสุดแล้วกระบะคครับ อืมครับือปาดไปเลยแบบไม่เปิดไฟ
แล้วก็ไป เฉี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่เขาอยู่เลนขวาสุดรถเขาล้มนะคะแล้วรถกระบะคันนี้ท่าทีดูเหมือนจะไม่ลงมาช่วยอะแล้วก็ จะหนีด้วยซ้ำพลเมืองดีมาช่วยแต่ปรากฏว่าคนขับรถกระบะคันนี้ ลงมาด่าพลเมืองดี ด่าคนเจ็บอีกต่างหากเรา ไปดูคลิปกันค่ะเออ ครับ อืม อ้าว ครับ
พี่ลงมาตั้งแต่พี่เห็นล้มแล้ว เห็นน้องเขาเป็นผู้หญิงไง ผมเลยต้องยุ่ง
มันไม่มีคนเจ็บคนตายแล้วถ้ากรณีที่ว่ารถ รถมาแล้วถ้ารถเหยียบเขาล่ะคะพี่
นี่แหละค่ะเป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
คือพลเมืองดีเขามาเจอผู้หญิงเขาขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วถูกรถกระบะสีดำคันนี้ที่ไม่ยอมให้สัญญาณไฟอะ
ภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้อีกคนนึงเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปประกบรถกระบะเลยไม่ให้กระบะหลบหนี
แต่แทนที่คนขับรถกระบะจะสำนึกผิดอะ พอลงมาจากรถ
โอ้โหมาต่อว่าคนเจ็บอย่างนี้
มาต่อว่าพลเมืองดีอย่างนี้

บาดเจ็บเล็กน้อยแค่นี้ไม่เห็นจะเป็นไรเลย

เรียกประกันภัยมาก็จบเป็นความประมาทร่วม

เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปไปคุยกับผู้เสียหายนะคะ

ไปคุยกับน้องแอปเปิ้ลนามสมมุตินะคะ
เธอเป็นนักศึกษาชั้นปีสามมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
บอกกับนักข่าวของเราว่าเรื่องราวที่เห็นในคลิปนี้ค่ะ
จริงแล้วเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา

ก็คือสิบห้ากุมภาพันธ์เหตุการณ์เกิดขึ้น
หลังจากที่เธอเสร็จกิจกรรมจิตอาสาของทางมหาวิทยาลัย
เธอก็กลับบ้านเธอขี่รถจักรยานยนต์จากมหาวิทยาลัย
ใช้เส้นทางถนนกาญจนาพิเศษมุ่งหน้าสุพรรณบุรี

แอปเปิ้ลขี่รถจักรยานยนต์อยู่เลนที่สาม
ซึ่งก็คือขวาสุดเขาบอกเขาขี่ไม่เร็ว
ประมาณสักสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้
เลนกลางมีรถตู้เขาก็ขับช้า

ส่วนเลนซ้ายสุดรถกระบะคันสีดำนี่แหละวิ่งมา
เธอบอกว่าเธอขี่รถจักรยานยนต์มาจนถึงร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง
ปรากฏว่าจู่รถกระบะคันสีดำคันนี้
ปาจากซ้ายสุดมาขวาสุดอะ
ไม่เปิดสัญญาณไฟขอทางด้วย

ตัดหน้ารถตู้ที่อยู่เลนกลางแล้วก็มาชนกับรถของเธอที่อยู่ขวาสุด
รถจักรยานยนต์ของเธอล้มเธอได้รับบาดเจ็บ
ที่สำคัญคือพอรถเธอล้มเธอบาดเจ็บ
คนขับรถกระบะสีดำคันนี้ที่มาชนอะนะ
ไม่ดูดำดูดีแล้วเหมือนกับจะขับต่อเหมือนกับจะหนี
แอปเปิ้ลบอกว่าวินาทีนั้นเธอก็ไม่รู้จะทำยังไง

โชคดีมีพลเมืองดีมาช่วย
แล้วก็เอารถไปจอดกันเอาไว้ไม่ให้รถกระบะคันนี้หลบหนีไป
ช่วงจังหวะเวลานั้นคือมันเป็นช่วงรถติด
แล้วคือหนูก็ขับมาขวาแล้วคือพี่ผู้ชายคนนี้
เขาก็อยู่ซ้ายสุดแล้วคือเขาก็ค่อยเลี้ยวออกมา
โดยที่ว่าไฟเลี้ยวเขาก็คือไม่เปิด
แล้วก็เหมือนว่าพอหนูล้มปุ๊บเขาก็ไม่ช่วยหนู
คือเขาก็บอกว่ามองหนูแบบเหยียดมาก
แล้วคือหนูตั้งสติได้หนูก็ถามพี่พี่ขับรถยังไง
พี่ขับรถยังไงของพี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็แบบเหมือนกากกากมาก
คือเขาก็พูดประโยคนึงที่ว่าก็ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
พี่แล้วถ้าวันนั้นหนูขับมาเร็วกว่านี้หนูไม่ตายแล้วเหรอ
ก็เลยไปที่สอนอการลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็ ตอนนี้ก็คือหนูก็ยังไม่ได้คำตอบว่าหนูจะได้รับค่าเสียหายยังไง
ก็อยากจะฝากว่าคือช่วยติดต่อหนูมาหน่อยว่าหนูจะต้องทำยังไงต่อไป
คือตอนนี้คือเงียบหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ตอนนี้ก็ยังขับสภาพที่ล้มมาค่ะ
ก็ยังไม่ได้ซ่อมค่ะ
เนี่ยน้องผู้เสียหายก็บอกว่าก็อาทิตย์กว่าแล้วนะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็มีเพียงแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ค่ารักษาพยาบาลน้องก็จ่ายเอง
ค่าซ่อมรถจักรยานยนต์ศูนย์ประเมินมาห้าหกพันแน่เนี่ย

บอกก็ต้องทนใช้สภาพแบบพังอย่างนั้นไปก่อนไม่มีสตังค์ไปซ่อมอะ
เธอบอกว่าพูดง่ายก็คือยังไม่ได้รับการชดเชยอะไรสักอย่าง
ความคืบหน้าทางคดีก็ไม่มี
แจ้งความเอาไว้แล้วด้วยก็ยังเงียบอยู่เรื่องนี้
ที่สำคัญก็คือคู่กรณีหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย
ไม่เคยได้รับคำขอโทษแม้แต่ครั้งเดียว
ก็ได้เคยคุยกับหัวหน้าของผู้ชายคนขับรถกระบะคู่กรณีแล้วนะคะ
คือเขาก็รับปากว่าเดี๋ยวจะมีการนัดเจรจาค่าเสียหายกันอีกครั้ง
ว่างานนี้จะเจ็บตัวฟรีหรือเปล่า
จะต้องซ่อมรถเองหรือเปล่าทั้งที่เธอไม่ได้ผิดอะไร
เรื่องราวทั้งหมดเธอบอกว่ามันเป็นความประมาทของผู้ใช้รถใช้ถนน
ก็คือคนขับรถกระบะคันนี้อยู่ดีก็ปาด
หน้ารถคันอื่นมาสามเลน มาชนรถเธอค่ะ
เธอก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าเจ็บตัวฟรีเปล่าเนี่ย

แล้วโดนคนขับว่าอีกอะ